นำถุงยางชีพและน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในตำบลบางจักร
ซึ่งถือว่าตำบลบางจักรเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ลุ่ม
แล้วก็จะถูกน้ำท่วมก่อนตำบลอื่นๆเลยนะคะในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
รายงานสดจากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ เชิญค่ะ
คุณทัศนัยคุณสุภาษาและคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลตำบลบางจากอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่นะครับ
โดยในพื้นที่ของอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองแห่งนี้
ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจนทำให้ประชาชนกว่า ห้าร้อย ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนนั่นเอง
เดี๋ยวไปตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่นี้ก่อนเลยนะครับ
โดยในพื้นที่แห่งนี้นะครับที่เรามายืนอยู่นะครับ
ก็คือที่ตำบลบางจักรนะครับที่อำเภอวิเศษชายชาญได้รับความเดือดร้อน
มีชาวบ้านเดือดร้อน ห้า ตำบล ยี่สิบ หมู่บ้าน ห้าร้อยสอง ครัวเรือน
โดยเฉพาะตำบลบางจักรซึ่งมีประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน้อย
บ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนมากนะครับ

จะเป็นผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
รวมไปถึงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถออกจากบ้านไปไหนได้ครับ
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะออกมารับสิ่งของจากการช่วยเหลือได้นะครับ
โดยผู้ประสบภัยเหล่านี้ก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือและกำลังใจจากทุกภาคส่วนจริงครับ
ความเดือดร้อนเหล่านี้ของประชาชนในพื้นที่อำเภอวิเศษชายชาญที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ทำให้ทางไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรบริษัทตรีเพชรอุซูซุอิซูซุจำกัดนะครับ
ก็ได้นำอาหารสำเร็จรูปและน้ำดื่มมามอบให้
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในโครงการทานใจไทยช่วยน้ำท่วม
โดยไทยรัฐกรุ๊ปจะนำของที่ได้รับการ มอบให้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ
ซึ่งพนักงานไทยรัฐเองนะครับก็ได้ช่วยกันนำสิ่งของอุปโภคบริโภค
ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่าง

นำมามอบให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอ่างทองในวันนี้ครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งในช่วงเช้าคารวาลช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของไทยรัฐกรุ๊ปเอง
ก็ได้เดินทางมาถึงเทศบาลตำบลบางจักรแห่งนี้

พร้อมด้วยหน่วยงานในพื้นที่ก็ช่วยกันนำถุงยางชีพ

เพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
จากน้ำท่วมในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองจำนวนกว่า ห้าร้อย คน
โดยนายชัดชัยตะวันธรงค์เจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการ

ที่ไทยรัฐกรุ๊ปนำถุงยางชีพมามอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้
เนื่องจากอำเภอวิเศษชายชาญเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
จะถูกน้ำท่วมก่อนที่อื่นและยังอยู่ติดริมแม่น้ำน้อย
โดยหวังว่าถุงยางชีพพร้อมกับน้ำดื่มที่ได้รับมอบนั้น
จะช่วยบรรเทาทุกข์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
อีกทั้งยังเป็นการเข้ามามอบกำลังใจให้แก่คนในพื้นที่และคนไทยด้วยกันด้วยครับ
ความเดือดร้อนชาวบ้านซึ่งปีนี้ก็เป็นเรื่องน้ำนะครับ ก็มาที่นี่ อำเภอวิเศษชัยชาญบางจักอ่างทองนะครับก็มีวันนี้มีประมาณห้าร้อยห้าสิบหลังคาเรือนทั้งทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเดี๋ยวเราก็จะมูฟอย่างนี้ไปลงน้ำนะครับก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับก็หวังว่าจริงๆจริงๆไม่ใช่ไทยรัฐคนเดียว
จริงๆเรามีมีพันธมิตรอีกเพียบนะครับหลายๆส่วนงานก็มาช่วยกัน
เราใช้งบประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็มีพันธมิตรเรา
ซึ่งเป็นบริษัทผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหล่ก็มอบงา
ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยช่วยบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้านได้ระดับหนึ่ง
หวังว่าน้ำคงไม่มากกว่านี้นะถ้ามากกว่านี้เราคงมาใหม่
ส่วนชาวบ้านเองนะครับก็เห็นบรรยากาศที่มีความสุขนะครับ
โดยนางเปลวทองผาตัวแทนชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลบางจาก
บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ไทยรัฐกรุ๊ปได้เข้ามามอบถุงยางชีพ
แล้วก็มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องที่นี่ครับ
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะที่หน่วยงานมาช่วยเหลือนะคะ
ที่ไทยรัฐมาช่วยเหลือวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ
ที่ยังนึกถึงประชาชนที่เดือดร้อนนะคะ
คุณผู้ชมครับโดยส่วนใหญ่ประชาชนในพื้นที่ตำบลบางจากแห่งนี้นะครับ
ก็จะมีทั้งผู้สูงอายุและก็เด็กเล็กนะครับ
ซึ่งยังมีอีกหลายคนที่ไม่สามารถที่จะเดินทางออกมารับถุงยางชีพ
จากคาราวานไทยรัฐได้นะครับแต่ว่าไทยรัฐเองนะครับ
ก็ได้ลงเรือเพื่อที่จะไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยนะครับ
ที่บ้านเรือนนั้นถูกน้ำท่วมด้วยโดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำน้อยนะครับ
ซึ่งไทยรัฐเองก็ยังคงมุ่งหวังในการทำหน้าที่ตรงนี้ของสื่อมวลชนที่ดี
ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็สร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะครับ
แล้วก็เรายังจะเดินทางกับคาราวานไทยรัฐไปยังอีกหลายๆพื้นที่ที่ยังคงประสบปัญหาอยู่ด้วยครับ
นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของการที่ได้นำสิ่งของมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแห่งนี้ครับ